เมื่อกี้ดูอะไรแปลกแล้วก็เลยนึกถึงเรื่องความแปลกแหวกเอ๊ะวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องสมุดแปลก
เขาบอกว่าห้องสมุดที่นี่มองซ้ายมองขวา มองซ้าย มองขวา
มองหน้ามองหลังก็มองไม่เห็น
เอ้าเพราะมันคืออะไรห้องสมุดลอยฟ้าค่ะ
ติดตามกับช่วงแปลกแหวกเอ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งนั่นเอง
ตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนบริเวณท่าฉลอมนะครับ
ผมจะมาหาห้องสมุดแปลกๆที่แห่งนี้แหละครับ

ผมมีนัดกับคนคนหนึ่งชื่อว่าคุณปราโมทนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาพี่เขาก่อนเลยดีกว่านะครับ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

แต่ว่ามองมองไปมันไม่เห็นเลยนะครับ
นี่ไงเนี่ยมองขึ้นไปทางด้านบนเลย

นี่นี่นี่นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอครับ

ทีนี้เรามีแนวคิดว่าเราจะอนุรักษ์มันไว้
เพราะว่าที่นี่มันเป็นสุขาพิบาลแห่งแรกของประเทศไทย
เราก็เลยสร้างเก๋งเรือลอยฟ้าหุ้มอยู่ข้างนอก
แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของห้องสมุดเข้าไป

อยากจะเห็นข้างในแล้วสิครับ

ไปเลยครับ

คือห้องสมุดลอยฟ้าชั้นที่

เราก็เลยจะทำเป็นช่องสำหรับวางหนังสือ
เพื่อจะให้เด็กหรือว่าผู้ที่สนใจ
อยากจะศึกษาเรื่องราวของในท่าฉลอม

อันนี้คือเหมือนที่ขับเรือเหรอครับ?
เราให้เหมือนกับมันเป็นไฮไลท์เลย
ว่าเก๋งเรือจริงในห้องกัปตันเนี่ยจะต้องมีพังงา
การออกแบบที่เป็นแบบเก๋งเรือแบบนี้ครับ

ตรงนี้ที่เราร่วมกับอาสมศิลป์นะ
เป็นหน่วยงานที่แบบเขารับงานออกแบบเพื่อสังคม
เราอยากให้ห้องสมุดเก๋งเรือ
เป็นเรื่องราวของท่าฉลอมเนี่ยเป็นชุมชนประมงเก่าแก่
เราก็เลยเสนออัตลักษณ์ว่าให้เป็นเรื่องของประมงเลย
ทางอาสมสิงห์ก็ลงไปในดูเรียนในเรื่องของเก๋งเรือ
ส่วนประกอบของเรืออะไรต่าง
เพื่อจะมาเป็นส่วนประกอบของการออกแบบ
ทีนี้แล้วอยากจะเห็นชั้นต่อไปบ้างว่ามีอะไรบ้าง

ชั้นนี้ถ้าเป็นภาษาคนเรือหรือภาษาประมง
เหมือนกับเป็นห้องพักผ่อนของคนงาน

ไก่นี่เวลามันอยู่นะเวลาพอจะดูไปนอกเรือ
ก็ต้องยืดคอไว้ เขาก็เลย เรียกรังไก่ อ๋ อ
มองด้านนี้ก็จะเห็นวิววิวเมืองคร่าวๆ

นี่ครับเราอยู่ในจุดสูงสุดแล้วใช่ไหมครับพี่ปรา โมท ใช่

ทางด้านนี้ก็จะเป็นโรงงานปลากระป๋องเก่าแก่อายุร้อยปี
แล้วด้านนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาดั้งเดิมของตำบลท่าฉลอมเลย
เราก็จะเห็นพระองค์ใหญ่ด้วยของวัดแหลมสุวรรณรามอยู่ทางด้านนี้นะฮะ
นอกจากบริเวณเก่งเรือนี่แล้ว
ยังมีสวนสาธารณะมีการออกแบบที่คล้ายกับประมง
ในส่วนของสวนสาธารณะเนี่ยเราเรียกว่าลานใต้กงน้อย

แต่เราตั้งชื่อให้มันแมทกับเก่งเรือลอยฟ้า
ก็จะมีอวนมีกระดานกระดก
ใช้อวนที่เกี่ยวกับการประมงเนี่ยมีส่วนร่วมเลย
อย่างเช่นตรงนี้ เชือกสำหรับลากอวนอย่างนี้
เราก็ทำมาเป็นสะพานให้เด็กเนี่ยรอด
แล้วก็โหนเดินออกกำลังกายลอดขึ้นมา

พอขึ้นมานิดอันนี้เราก็จะเป็นเสากระโดงเรือเลย
ข้างบนก็อาจจะเป็นที่ของกันแดด
ตรงนี้ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นรอบแล้ว
ที่ดักปลาเราออกแบบรอบให้มันเป็นทางลอด
แล้วเด็กๆก็คาน ลอด ขึ้นไปอ่าคลานเข้าไป

ได้ได้ได้ไหนเป็นยังไงไหนลองหน่อยฮะ
โอ้นี่ออกมาแล้ว

แล้วก็มีไอเดียสร้างสารใช้กับชุมชนได้ดี

ต้องบอกเลยว่าแปลกแหวกเอ๊ะ
มีประโยชน์ต่อชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ผมจูด้งคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว